ครับไอเดียต่อมานะครับ เรื่องต่อมานะครับ ครับ

เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นชาวสวนมะม่วงนะครับ
แต่ว่ามีการเพิ่มไอเดียว่าช่วงรอมะม่วงออก
ช่วงขายมะม่วงหมดแล้วนะครับจะทำยังไงต่อครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ก็เลยมีไอเดียว่าเอ๊ะที่รัก ค่ะ
เราน่าจะมีการเลี้ยงไส้เดือนหรือว่าเลี้ยงเสร็จปั๊บเนี่ยขายมูลดีกว่าไหม
นี่ครับคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ
นี่คือการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ
เพาะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อขายมูล

อยู่ในพื้นที่ของตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นอีกแนวทางในการสร้างรายได้เสริมนะครับ

นางวาสนาชำนาญชาวสวนมะม่วงเล่าว่า
ในช่วงแรกได้ทดลองเพาะเลี้ยงไส้เดือนไว้สามสิบกระมัง

แต่ต่อมาไส้เดือนก็ออกลูกออกร้านแล้วครับเป็นสี่สิบกระมัง
ซึ่งวิธีการเพาะเลี้ยงก็ง่ายไม่ได้ยากลำบากอะไรล่ะครับ
ยังสามารถเก็บมูลไส้เดือนขายได้ทุกวัน
มีรายได้นะครับวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียว
โดยราคาขายปลีกมูลไส้เดือนอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาท
แต่หากขายส่งในปริมาณที่
พอเหมาะหรือว่าตั้งแต่ร้อยกิโลกรัมขึ้นไปนะครับ
ราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทเท่านั้น
ซึ่งมีลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำนะครับมาอุดหนุน
ซื้อไปเพื่อใช้เป็นปุ๋ยปลูกผักอินซี
ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้รักสุขภาพครับ
ก็ขายพวกสวนผักพวกผักชีวภาพที่เขาไม่ใช้สารเคมีอะ
ก็มีรายได้ต่อวันก็วันสองสามร้อยบาท
ช่วงเวลาว่างงานจากสวนจากอะไรก็มานั่งทำแบบเนี้ย

แต่ถ้าเขาสั่งไปเยอะๆก็สิบห้า
บาท บางคนก็สั่งเป็นร้อยโลก็มี
เคยถ้าไปส่งทางอยุธยาเขาสั่งมาทีเป็นร้อยร้อยโลอย่างนี้

ข้อมูลจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรหรือว่า อา อาหารแห่งชาติ
มากกว่าที่พบในมูลในปุ๋ยหมักธรรมดานะครับ
อีกทั้งมีรายงานว่าพบสารฮอร์โมนสำคัญ
เพื่อการเจริญเติบโตของพืชในมูลไส้เดือนดินด้วย
ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้อีกทางหนึ่ง
แต่ได้ว่าคุณพี่วาสนาชำนาญนะครับ รวยด้วยมูลไส้เดือนเสริมรายได้

เพราะว่ามูลไส้เดือนก็จะออกมาทุกเช้าเลยครับ

บ้านในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงไส้เดือนนะครับ